ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะคะ
บางคนเห็นบ้านร้างแล้วคิดว่าจะทำอะไรในบ้านร้างนั้นก็ได้
คิดผิดนะคะเพราะผู้ชายคนหนึ่งถึงขั้นเสียชีวิตเลยค่ะ
เห็นบ้านร้างคิดว่าบ้านร้างกระแสไฟฟ้าไม่น่าจะมี
ถูกตัดหมดแล้วปรากฏว่าเห็นสายไฟจะไปขโมยสายไฟไปตัดสายไฟ
แต่กระแสไฟฟ้าบ้านร้างตรงนี้ยังไม่ถูกตัดนะคะ
สุดท้ายถูกไฟช็อตเสียชีวิตค่ะ
เสียชีวิตเลยนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายตำรวจสนธรรมศาลา

ตรงนี้เป็นอาคารร้างสองชั้นเนื้อที่สักประมาณ๑๒๘ตารางวานะคะ
อยู่ในหมู่บ้านกรอบแก้วสองถนนพุทธมนตรสายสอง
เขตทวีวัฒนากรุงเทพค่ะ
ผู้ชายที่เสียชีวิตชื่อไม่ทราบ
เป็นชายนิรนามอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนะคะ
นี่นอนเสียชีวิตเราต้องเบอร์ภาพแบบนี้นะคะไม่สวมรองเท้า
ประเด็นคือไม่สวมรองเท้าไง พอไฟกระแสไฟมาปุ๊บ ลงพื้นเลยนะคะ ใช่
คล้ายกับกรณีของพี่ต้นเล่าเมื่อสักครู่นะคะ
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
เพราะศพเริ่มเน่าอืดแล้วนะคะ
นี่ข้างกันไปพบครีมตัดเหล็กขนาดใหญ่ตกอยู่หนึ่งอัน
แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์สายไฟ
รางเดินสายไฟถูกตัดทำลายหลายจุดแบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เลยคาดว่าผู้ตายจะบุกเข้าไปในบ้านร้าง
เพื่อไปขโมยตัดสายไฟไปขายต่อ
แต่เกิดพลาดท่าเนื่องจากว่าไม่สวมรองเท้าอันนี้เป็นประเด็นหลัก
ก็เลยทำให้ไฟดูดเสียชีวิตเพราะบ้านหลังนี้ย้ำอีกรอบหนึ่ง
แม้ว่าจะเป็นบ้านร้างแต่กระแสไฟยังไม่ถูกตัด
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับรอปภหมู่บ้าน
ชื่อว่าคุณปรีชาบอกว่าคือก่อนหน้านี้บ้านหลังดังกล่าว
เปิดบ้านทำธุรกิจรับต่อรถเข็นที่ใช้ในงานก่อสร้าง
แต่ปัจจุบันเนี่ยเลิกกิจการไปแล้วปล่อยให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้าง
มีการติดป้ายขายแล้วเนี่ยนะคะ มานานหนึ่งปีแต่ยังขายไม่ได้
ก่อนเกิดเหตุสักประมาณ สองถึงสาม วัน คุณปรีชาบอกว่า
ก็มาเข้าเวรที่ประจำทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้ห่างออกไปสักประมาณสามสิบเมตร
แกก็ได้กลิ่นนะกลิ่นเหม็นโชยมาเป็นระยะอะงานนี้ต้องสืบจากกลิ่นแล้วค่ะ
สืบจากกลิ่นตอนแรกคิดว่าเป็นหมาแมวตายกระทั่งเฮ้ยเมื่อวานเนี่ยกลิ่นยิ่งแรงขึ้น
ก็เลยเดินตามหาต้นต่อของกลิ่นจนมาพบศพชายนิรนามคนนี้
เสียชีวิตแบบนี้นะคะเห็นไหมตีนแมวพลาดท่า
ไม่ใส่รองเท้าถูกไฟดูดดับนะคะนี่มุมหนึ่งก็ต้องบอกว่ากรรมตามทัน
แปลว่าถ้าใส่รองเท้าอาจจะไม่ดูดขนาดนี้เหรอ เป็นฉนวนกันไฟ อาจจะ อาจจะมีโอกาสรอดนะคะ